นักเรียนหญิงจังหวัดพิศนุโลกสอบโอเน็ต
วิชาคณิตศาสตร์ได้เต็ม๑๐๐คะแนน

แล้วก็สอบติดแพทย์ถึง สี่ สถาบัน
อยากเป็นหมออยากช่วยเหลือผู้คนในสังคม
เคล็ดลับเวลาเรียนต้องทำอย่างไรเดี๋ยวผมบอกนะฮะ
โดยนายพยับอนันนินผู้มนวยการโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี
ทำพิธีมอบเสื้อสามารถโอเน็ตคณิตศาสตร์พิชิตร้อย

แก่นางสาวพิมรักบารมีจำชื่อเด็กหญิงคนนี้ไว้ดีนะฮะ

หลังสามารถทำคะแนนสอบโอเน็ตในวิชาคณิตศาสตร์ได้เต็มร้อยคะแนน
และสอบติดแพทย์ถึงสี่สถาบัน
โดยน้องพิมได้เปิดเผยว่ารู้สึกดีใจที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและก็ครอบครัว
ใช้เวลาในการเตรียมตัวก่อนสอบประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะ
เน้นเรื่องของการทำโจทย์เก่าของโอเน็ต

เพื่อจะได้รู้แนวข้อสอบแล้วก็จะได้รู้ว่า
เราทำทันทุกข้อหรือเปล่าในการสอบจริง

ซึ่งผลการสอบศึกษาต่อนั้นสอบติดแพทย์ทั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่น
แพทย์มหาวิทยาลัยนเรศวรแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ได้เป็นอันดับหนึ่งของคณะแพทย์ด้วย
แล้วก็สอบติดแพทย์สิริราชด้วยนะครับ
โดยเธอนั้นตัดสินใจเลือกเรียนที่สิริราชครับ
ก็อยากเป็นแพทย์ครับเพราะว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติ

ฟังเสียงน้องพิมเด็กเก่งคนนี้ฮะ
ก็จะแนะนำให้เพื่อนทำแบบเดียวกันนะคะ
ก็คือดูแนวข้อสอบเก่าค่ะ
แล้วก็ไปดูว่าเรื่องไหนที่เรายังไม่แน่นยังไม่พร้อม
ก็ไปอ่านเพิ่มเติมค่ะแล้วก็ลองมาฝึกจับเวลาค่ะ
ก็
ก็คือจะแบ่งเวลาทำการบ้านไว้ตอนเย็นนะคะ
ประมาณช่วงห้าโมงถึงหกโมงอะค่ะ
พอทำการบ้านเสร็จก็จะมีออกไปเดินรอบบ้านนะคะเดินเล่นนะคะ

แล้วก็เตรียมอ่านหนังสือตั้งแต่ประมาณสามทุ่มค่ะ
ก็จะอ่านไปเรื่อยๆตามตารางเวลาวันนั้นนะคะ

น้องบอกด้วยนะถ้าเกิดเป็น พวกคณิตฟิสิกส์อ่าฮะ

ก็จะอ่านเนื้อหาก่อนแล้วก็เริ่มทำข้อสอบจับเวลา
อ่านหนังสือถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวันนะคะ
ครับแล้วเธอคงการันตีด้วยรางวัลเยอะมากเลยนะนะฮะ

โดยทางด้านของนายอำเภอบางกระทุ่มในอำเภอบุญเหลือบารมีนะครับ
พ่อของน้องพิมบอกว่าดีใจมาก
เพราะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ
แม้จะต้องใช้เวลาอีกหลายปี
ที่ลูกสาวประสบความสำเร็จด้านการเรียนนั้น

ส่วนสำคัญก็คือครอบครัวแน่นอนนะครับ
ต้องช่วยเหลือและสนับสนุนรวมถึงเป็นกำลังใจ

มีความรับผิดชอบมุ่งมั่นและมีความขยันเป็นทุนเดิม

บ้านหลังที่สองของเด็กเขาก็คือ

ที่เป็นต้นแบบและเป็นเบ้าหลอมให้ความรู้และคุณธรรมด้วยนะครับ

แล้วก็เป็นไอดอลของน้องเยาวชนคนอื่นอีกเยอะเลย
ใช่ก็ต้องเอาเทคนิคของน้องพิมมาปรับใช้ด้วย
เพราะว่าตอนนี้เด็กหลายคนพอบอกว่าปิดเทอมแล้ว

แล้วก็พร้อมรับสิ่งดีความรู้ต่างนะคะ